มาเตือนภัยกันต่อโดยเฉพาะใครที่ชอบซื้อของทางออนไลน์นะคุณผู้ชม
ดิฉันนี้เป็นคนนึงที่ซื้อของทางออนไลน์บอกตรง
เพราะว่าบางคนเนี่ยดูของในออนไลน์เสร็จปั๊บสั่งไปเนี่ยได้แบบที่สั่งเนี่ยก็มีเยอะ
ส่วนบางคนสั่งออนไลน์ไปแต่ได้กลับมาเป็นอย่างอื่นก็มีเหมือนกัน
เหมือนกับหนุ่มคนนี้ค่ะเปิดกล่องมาปั๊บโอ้โหปรี๊ดแตกเลยค่ะ
ไม่ใช่นั่นผิดอันเหรอมั้ง

ถึงกับช็อกเลยคือเปิดมาเจอเข็มขัดแล้วพูดคำแรกเอ้าไม่ใช่นี่
เออ ไม่ใช่ เออไม่ได้สั่งนะคะเขาสั่งอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ต้นเรื่องเนี่ยชื่อว่าน้องพานุพงศ์พลายชนะอายุยี่สิบสามปีหรือน้องแบงค์ ครับ
น้องแบงค์เป็นนุ่มนักแข่งรถชาวตำบลเขาต่ออำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่
เขาติดต่อผู้สื่อข่าวเลยค่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยสั่งซื้อนาฬิการูมาจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่า คือผู้ขายเนี่ยบอกว่าจะขายนาฬิการูให้ในราคา ห้าพันห้าร้อย บาท
แล้วก็คุยกันไปคุยกันมาเหมือนมีการต่อรองราคานะคะ
เหลือราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทที่สบายใจจะซื้อทั้งสองฝ่ายแบบนี้
นี่คือข้อความที่เขาคุยกับร้านที่จะสั่งซื้อนาฬิกานะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นน้องแบงค์ก็โอนเงินให้ทันทีเลยอยากได้นาฬิกาแล้ว
พร้อมกับมีการส่งสลิปและที่อยู่ในการจัดส่งของให้อย่างชัดเจน
พอโอนเสร็จก็ต้องส่งสลิปใช่ไหมคะ แล้วก็แนบที่อยู่จัดส่งไปนะคะ ค่ะ
แต่อย่างที่เห็นค่ะคุณผู้ชมพอเปิดกล่องออกมาอ้าวไม่ใช่ ไม่
ไม่ใช่นาฬิการูในแชทที่คุยกัน แต่มันคือเข็มขัด นั่นดิ
เข็มขัดอันนี้เนี่ยคุณดูหน้าตา
แบงค์ก็เลยติดต่อกลับไปที่ผู้ขายอีกครั้งหนึ่ง
ผู้ขายก็มีการนัดวันที่จะโอนเงินคืนให้นะคะ
แต่สุดท้าย ไม่ได้เงินคืนค่ะ ยังไง
แถมยังติดต่อผู้ขายไม่ได้แล้ว
เพราะว่าโดนบล็อกเฟซบุ๊กไปเลยหนีหายไปนั่นแหละค่ะครับ
น้องก็เลยตัดสินใจเข้าไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองภูเก็ต
เพื่อจะให้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี

ฝากถึงผู้ขายนะคะถ้ารับรู้เรื่องนี้ฟังข่าวแล้วนะคะ
ติดต่อพูดคุยไปหาน้องแบงค์ไปเคลียร์กันเลย
จะคืนงงคืนเงินอะไรว่ากันไปจะได้ไม่เป็นเรื่องราวใหญ่โต

บริษัทขนส่งเขาไม่เกี่ยวเพราะเขามีหน้าที่มาขนส่งอย่างเดียว
เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้คือคนขายเป็นมิจฉาชีพแล้ว

เจอแบบนี้บ่อยมากเวลาเราจะซื้อของออนไลน์

เครดิตของผู้ขายให้ดีก่อน
เพราะว่าราคาที่เราโอนไปไม่น้อย

พวกของมือสองทั้งหลายทั้งปวงพวกนี้ด้วยนะคะ